โอ้โหคุณยายท่านก็รอดตายมาได้นะ
คุณยายถูกผู้ร้ายเข้าไปที่ร้านขายของชำของคุณยาย
ลากคุณยายขึ้นชั้นสองแล้วเอามีดจี้หลัง
บอกเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเอาทรัพย์สินมา
จากนั้นนะใช้สายพัดลมมัดมือคุณยาย
เอาผ้าพันคอมามัดปากคุณยายคุณ
คุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีเอาคุณยายรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้ยังไงนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำชื่อว่ายายไหล

คุณยายวิไลกุลศรีชัยอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะครับ
ที่ร้านที่ถนนผากองตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านครับ
ยายไลเนี่ยนี่รอดมาได้อยู่ในอาการตื่นตกใจ

ตอนเกิดเหตุกำลังเรียงของใส่ตู้เย็นเลย
คนร้ายใส่เสื้อแขนยาวสีดำยายก็จำได้นะ
ยายเห็นปุ๊บยายจำได้ปั๊บเดินเข้ามาทางหลังร้าน
ยายก็บอกเอ้าจะซื้ออะไรก็หยิบเอาเลยนะฮะ

แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นใช้มีดนะยาวประมาณสักสิบห้าเซนเนี่ย
จี้เอวยายบังคับให้ยายขึ้นไปบนบ้านชั้นสอง
จากนั้นคนร้ายตัดสายพัดลมเอามามัดมือคุณยายมัดไพ่หลังไว้
และยังใช้ผ้าพันคอที่อยู่ในห้องมัดปากยายอีกนะฮะ

คุณยายบอกแบบนี้ได้อะไรไปบ้างรู้ไหม
ได้เงินทอนไปสัก สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาทที่ลิ้นชักโต๊ะขายของของคุณยาย
แต่โชคดีคนร้ายเนี่ยไม่เห็นกระเป๋าที่วางอยู่ซึ่งในนั้นมีเงินเป็นหมื่น นะฮะ
คุณยายบอกยังโชคดีนะได้แค่เงินทอนไป
จากนั้นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าร้านหลบหนีไป
นี่กระเป๋าคุณยายคุณยายบอกหูกระเป๋าใบนี้ไม่รู้มีผีบังตาไว้หรือเปล่า
เพราะว่าคนร้ายมองไม่เห็นเฉยเลยนะครับ
ทีนี้คุณยายวิ่งลงมาทั้งที่อะไรรู้ไหมฮะ ค่ะ
มือก็ถูกมัดปากก็ถูกผูกนะครับ
คุณยายวิ่งออกมาตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ชาวบ้านได้ยินชาวบ้านมาช่วยเหลือแล้วก็รีบแจ้งตำรวจนะฮะ มาข้างหลังทำมีสตาร์ตาเนี่ยเว้ยนี่ อันมาข้างหลังป้าเนี่ยมาจี้ป้ากำลังก้มเหงยก้มเหงยตู้เย็นเนาะป้าเอาเรื่องซื้อของป้าเออเนี่ยไปซื้อหน้ามันว่า มีจำหลังป้าเนาะขึ้นในบนขึ้นในบนเออป้าขึ้นไปยัง ขึ้นในบนก่อนขึ้นในบนก่อน เนี่ย
คุณยายก็เล่าให้ฟังนะคุณยายรอดชีวิตมาได้
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดต่างนะฮะ

เห็นคนร้ายเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างผอมสูง
เสื้อคลุมแขนยาวสีดำเกงยีนขายาวสวมหมวกแก๊ปสีน้ำตาล
ทะเบียนกไก่ยยักษ์นหนูสองศูนย์น่านนะครับ
ซึ่งพอเอามาให้คุณยายวิรัยดูคุณยายโอ้จำได้เลย

ชุดนี้เลยรถคันนี้เลยยายจำได้
คุณผู้ชมฮะแล้วต่อมานะก็พบว่าคนร้ายขี่รถเข้าไป
หมู่บ้านเอื้ออาทรบ้านเจดีหมู่สิบห้าตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านนะครับ
ตำรวจรู้แล้วล่ะก็เลยไปตามแต่ไม่เจอ

บอกแบบนี้คนก่อเหตุเป็นหลานชื่อนายประกอบกุลหรือว่าแบงค์อายุสี่สิบเจ็ดปี
มีอาชีพขับรถตู้นำเที่ยวมีลูกสองคนแยกทางกับภรรยาแล้ว
เช้าเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้นายแบงค์ยังไปส่งลูกที่โรงเรียนอยู่เลยนะ
ก่อนจะกลับเข้ามาที่บ้านและออกไป
ออกไปไม่นานสิบห้านาทีตำรวจก็มาถึง
แล้วบอกว่าตัวนายแบงค์บอกว่าอะไรรู้ไหม

ไม่คิดว่านายแบงค์ไปก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ร้านของชำ
แต่ทีนี้ก็ถามว่านายแบงค์มีปัญหาเรื่องเงินอะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมเรื่องนี้พีคตรงนี้แหละครับ
ญาติและเพื่อนสนิทบอกว่าแบงค์เนี่ยไปชอบสาวลาวคนนึง
เพราะว่าเขาขับรถตู้นำเที่ยวคุณไทยลาว

อาจจะไปสัญญิงสัญญากับสาวลาวไว้

แต่การหาเงินไปแต่งไม่ใช่มาจี้เอาจากยายค่ะ
ก็ต้องไปทำงานเก็บตังค์เอาเอง
ก็เลยคาดว่าเพราะการไปชอบสาวลาว
แล้วไม่มีเงินไปขอเขาไม่มีเงินไปขอสาว
ก็เลยจะมาจี้เงินยายเอาไปขอสาว
เพื่อนของนายแบงค์คนหนึ่งบอกว่าแบงค์ตอนที่ให้ไปส่งนะ
ให้ไปส่งที่สถานีขนส่งจังหวัดแพร่
แต่ตอนนั้นไม่รู้นะแบงค์ไปก่อเหตุมา
แล้วก็ไม่รู้ว่าแบงค์ที่สถานีขนส่งแล้วแบงค์ไปไหน
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าวันเดียว
ตำรวจสามารถที่จะตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ถือว่าเร็วเหมือนกันนะ
เพราะอย่างนี้ครับคือตำรวจ สามารถตามจับกลุ่มตัว
นายประกอบกุลหรือแบงค์นะฮะโดยอยู่บนรถโดยสาร
ด่านตรวจถาวรน้ำอ่างถนนสายอุตรดิษฐ์พิศนุโลก

ทีนี้เอาพาลงมาหน่อยลงมาสอบปากคำ
แบงค์ให้การบอกว่าผมขัดสนเรื่องเงินทองฮะ
ต้องการเดินทางไปหาแฟนสาวที่สปปลาว นั่นก็ตรงกับตอนแรกข้อมูลที่บอกว่าจะไปขอสาวลาวใช่ไหมล่ะจริงเขาหลงรักสาว
ลาวอยู่นะฮะแต่ไม่มีเงินไปขอสาว ทีนี้จะเอาเงินจากเนี่ยที่ไปจี้ไปปล้นมาเนี่ยไปหาแฟนสาวที่ลาวก็เลยลงมือก่อเหตุเขาบอกเป็นอารมณ์ชั่ว
ครับคุณตำรวจ ผมขอโทษคุณยายไลด้วยนะครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับป้า ผิดไปแล้วครับ อารมณ์ชั่ววูบครับ
ต่อไปผมจะบอกให้มีเหตุการณ์ที่นี่ผมจะเป็นคนดีครับ ขอบคุณครับ เออต่อไปเนอะผมจะบอกทำเจอี้แล้วนะ
คือตำรวจตอนที่ขึ้นไปตรวจค้นรถโดยสารนะคุณ
ตอนแรกนะก็ยังไม่แน่ชัดว่าผู้ชายคนนี้ คือ ผู้ต้องหา

มีพิรุษฮะตำรวจก็เลยอ้อใช่แน่นอนฮะ
แล้วก็แสดงหมายจับต่อหน้าผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็แน่นอนครับก็ต้องแจ้งข้อหาฐานชิงทรัพย
โดยใช้อาวุธโดยใช้ยามพานะในการกระทำความผิด

เป็นเหตุให้มีคนได้รับบาดเจ็บควบคุมผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมฮะส่วนคุณยายไรนะ
วัยแปดสิบเจ็ดนะฮะวัยเจ็ดสิบแปดปีเนี่ยนะก็ ไม่ว่ากัน

ให้อภัยฮะผู้ต้องหาก็ขอโทษต่อสังคมสำนึกผิด
ขอโทษยายไลกับสิ่งที่ทำลงไปด้วยนะครับ